ตอนนี้ตบเท้าร่วมโครงการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษ
ให้ผู้ประกอบการอสังหาบริมทรัพย์
เพื่อช่วยเหลือให้สามารถสร้างบ้านได้ในราคาที่ไม่สูงหนัก
สารต่อนโยบายภาครัฐในการเร่งผลักดันให้ผู้มีรายได้น้อย
มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ
โดยธนาคารออมสินร่วมกับการเคหะแห่งชาติจัดพิธีลงนามความร่วมมือ
โครงการประชารัฐร่วมทุน
เพื่อเป็นแหล่งเงินกู้สำหรับพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย
ของผู้ประกอบการภาคเอกชนทั้งรายใหม่และรายเดิมนะครับ
วงเงินรวมประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านบาทต่อโครงการ
อัตราดอกเบี้ยพิเศษระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปี
โดยผู้ประกอบการต้องมีประสบการณ์พัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย
อย่างน้อย สาม ปีขึ้นไปนะครับ

สำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยปานกลาง
และผู้ด้อยโอกาสในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ

โดยหลักเกณฑ์และก็รายละเอียดการกู้จะประกาศในโอกาสถัดไปนะครับ

แล้วก็มีระยะเวลาเงินกู้ที่ยืดหยุ่น
อาจจะไม่เกินห้าปี

ก็คงจะต้องพินาร่วมกับทางการเคหะแห่งชาติ
นะครับในการเลือกพื้นที่ นะครับว่าจะอยู่ตรงไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ที่เดินทางสะดวกนะครับ

อาจจะเป็นคนให้รายละเอียดได้เยอะขึ้น
ด้านของผู้ว่าการการเคหาแห่งชาติ

ร่วมกับการเคหะแห่งชาติใน สาม รูปแบบนะครับ
แก่โครงการที่มีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป
จะเป็นการร่วมทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน
โครงการที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
จะเป็นรูปแบบโครงการร่วมดำเนินกิจการ

แล้วก็ให้เอกชนลงทุนพัฒนาโครงการนะครับ
แล้วก็รูปแบบที่ สาม จะเป็นโครงการร่วมสนับสนุนภาคเอกชน
ตามที่ร่วมกับธนาคารออมสิน
ในการสนับสนุนสินเชื่อนะครับ
โดยการเคหะเป็นที่ปรึกษาด้านการศึกษาความเป็นไปได้

เพื่อเพิ่มศักยภาพการพัฒนาที่อยู่อาศัย
เป้าหมายของแผนแม่บทระยะ ยี่สิบ ปีของการเคหะแห่งชาติ
จำนวน สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือน
หรือว่าเฉลี่ยประมาณ๑แสนหน่วยต่อปีนะครับ